หนึ่งในความมั่นใจในการจะซื้อของออนไลน์

ถ้าเป็นคนดังเราเห็นหน้าคนดัง

เฮ้ยโอ้ต้องเป็นของดีแน่เลย
ต้องเป็นของที่รับการตรวจสอบแล้วแน่เลย

โร่แจ้งความเพจสวมรอย

แล้วมีผู้เสียหายทีละเล็ก

มูลค่าเยอะสิครับคุณผู้ชมครับ
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้คุณชาคริสแย้มนามนะครับ

กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด

แล้วก็แจ้งความเอาผิดคนที่เอารูปเขา

โดยไม่ได้รับอนุญาตจนมีผู้หลงเชื่อ

ชาคริสเล่าบอกว่ามีกลุ่มมิจฉาชีพนำรูป
นะครับหรือคลิปวิดีโอของครอบครัวของเขาเนี่ย
จนมีคนหลงเชื่อคิดว่าเป็นเพจของเขาจริงนะฮะ
แล้วก็จะโพสต์ประกาศขายทุเรียนราคาถูก

หลอกเงินจากคนซื้อคนสั่ง
โดยไม่มีการส่งเองนะไม่มีการส่งเลย
และคราวนี้ก็จะปิดเพจปิดแล้วไปเปิดเพจใหม่นะครับ

คุณผู้ชมรู้ไหมว่าเพจแบบนี้ที่เขาตรวจสอบเบื้องต้นเจอกี่เพจ
ร้อยกว่าเพจ ครับ ร้อยกว่าเพจที่ผ่านมาเพราะว่าเหยื่อส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุนะครับ โอ้ โห
แล้วมีคนหลงเชื่อตกเป็นเหยื่อจำนวนมาก
ศูนย์เงินไปตอนนี้ที่ผมบอกทีละเล็กทีละน้อยลูกละร้อย
ตอนนี้มูลค่าความเสียหายมากกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านบาทแล้ว
นี่เป็นตัวอย่างเพจปลอมครับครับนี่ครับเป็นตัวอย่างเพจปลอมโอ้โห
แล้วบัญชีธนาคารที่กลุ่มมิจฉาชีพใช้ก็เป็นบัญชีม้าฮะ
บัญชีม้าคือประเภทไปจ้างไปจ้างให้คนมาเปิดบัญชีให้
คุณชาคริสชี้แจงและยืนยันว่า เพจจริง ๆ ของเขานะครับ โอ้โห ชื่อเพจ
บักโพ บักโพแย้มนาม กับอีกเพจหนึ่งคือเพจเขยจันทร์ อ่าอ่า ค่ะ
ไม่มีละชาคริสแย้มนามแบบนี้ไม่มี

ที่สำคัญจุดสังเกตเลยคุณชาคริสไม่มีขายผ่านเพจนะ

บัญชีธนาคารถ้าจะโอนมาดูเลยว่า
ปลายทางเป็นชื่อแบบบริษัท
ไม่ใช่ชื่อแบบส่วนบุคคลครับ
ไม่ใช่ บัญชีบุคคลลองฟังเสียงคุณชาคริตหน่อยฮะ ค่ะ มีแค่นั้น เราขายของที่เดียวก็คือที่ add ไลน์นะครับ at sign ข้างหน้า แล้วก็เขยจันทร์นะครับผมใน ไลน์ แอดมีแค่นั้นที่เดียวนะครับผมใน ไลน์ แอดย้ำอีกครั้งว่าใน ไลน์ แอดเขยจันทร์ที่เดียวสำหรับทุเรียนกับอาหารที่เป็นเอ่อเป็นเป็นอาหารของทางจันทบุรี แล้วก็ผลไม้ต่างๆนะครับ ส่วนบัญชี ส่วนบัญชีที่ที่รับเงิน
เป็นบริษัทนี้บริษัทเดียวนะครับผมไม่มีนายนางนางสาว

คุณชาคริสฝากนะฮะแล้วเรียกร้องให้ตำรวจช่วยสืบสวน
แล้วก็ติดตามจับกลุ่มมิจฉาชีพหน่อยเถอะนะครับ
เพราะว่าสร้างความเสียหายให้กับคนเยอะแยะเลย
คือยอดซื้อแต่ละคนอย่างที่ผมบอกซื้อน้อย
แต่พอรวมกันเยอะใครจะไปเชื่อเห็นไหม
เสียหายเป็นห้าสิบหกสิบล้านบาทแล้ว
ขณะนี้ตำรวจระบุว่ามีผู้เสียหายถูกหลอก
เงินมาแจ้งความแล้วกว่าสิบรายครับยืนยันว่า
เจ้าหน้าที่จะเร่งสืบสวนสอบสวนตรวจสอบเส้นทางการเงินอย่างละเอียด
จนพอจะทราบตัวกลุ่มผู้กระทำความผิดบ้างแล้วนะ
ยังเชื่อว่าทำกันเป็นขบวนการครับ
ครับย้ำอีกทีว่าเพจมีสองเพจนะ
บักโพแย้มนามแล้วก็เขยจันทร์
ขายผ่านไลน์แอดเขยจันทร์ช่องทางเดียวเท่านั้นนะ ค่ะ